พาไปเที่ยวนะคะแล้ว ก็รับแสงแดดรับวิตามินดีในตอนเช้านะคะ ครับ
ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอเรื่องของจุดชมวิวเสม็ดนางชีที่จังหวัดพังงาไปแล้วนะคะ ครับ
แต่ว่าเป็นการชมวิวในช่วงเย็น เป็นสีม่วงๆ เป็นฉากหลังนะคะอ่าฮะ เออ ครับ
วันนี้พาไปดูบรรยากาศที่เสม็ดนางชีในตอนเช้ากันบ้างค่ะ
โอ้โห สวยจังเลยอะ
ใช่ค่ะเป็นภาพของพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า
และสุดยอดวิวสวยงามของอ่าวพังงาจริงค่ะ

ใช่ค่ะ เป็นภาพจากบริเวณจุดชมวิวเสม็ดนางชีนะคะ

ไปเที่ยวตำบลคลองเคียนอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
มีภูเขาหินปูนหลากหลายรูปแบบเป็นฉากหลังนะคะ
ก็เรียงรายกันสุดลูกหูลูกตาในทะเลสวยงามค่ะ

ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นจำนวนมากนะคะ
สำหรับการเดินทางแนะนำนิดนึงนะคะ
นักท่องเที่ยวก็ใช้เส้นทางพังงาโคกลอยหรือโคกลอยพังงา

ก็จะพบทางขึ้นจุดชมวิวอยู่ทางขวามือนะคะ
จากนั้นก็ต้องเดินขึ้นไปจอดรถก่อนนะคะ
เดินขึ้นไปอีกเจ็ดร้อยเมตร

ถึงก็คิดซะว่าเป็นการออกกำลังกายในตอนเช้า
เกือบหนึ่งกิโลเมตรนะคะ เดินเจ็ดร้อยเมตรขึ้นไปชมความงาม ครับ
นายอุทิศมัชชาเวศค่ะเป็นนายกอบตคลองเคียนบอกว่า
ก่อนหน้านี้ที่ดินแปลงนี้เป็นของเอกชน
เริ่มแรกก็พัฒนาพื้นที่ด้านล่างเป็นสถานที่เล่นกีฬาของเยาวชน
แล้วก็เล่นไปเล่นมาอ้าวเห็นสิ ท้องฟ้าตอนเย็นก็สวยครับ
ตอนเช้าก็ สวย อ่าไม่เหมือนใครในแถบอ่าวพังงานี้เลยนะคะ ก็ สวย
ก็เริ่มเข้าไปปรับปรุงให้เป็นจุดชมวิว
เปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่แล้วนะคะ
ขออภัยนะคะกลางเดือนที่ผ่านมากลางเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละนะคะ
เขาบอกเป็นท่องเที่ยวใหม่แหล่ง ท่องเที่ยวใหม่แต่ตอนนี้คนเยอะมากอ่าใช่ค่ะ
พบว่าไม่ถึงครึ่งเดือนคุณสืบสกุลค่ะ
ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วดูจากภาพนะคะ
คนไปยืนรอถ่ายรูปกันในช่วงเช้านี่เรียงเป็นตับเลยนะคะ ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจไปค้างแรมก็ได้อีกนะคะ
จะมีเต็นท์พร้อมเครื่องนอนไว้บริการฟรี
ย้ำว่าถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น
ครับ ความสวย ความสวยแบบนี้ต้องไปเห็นด้วยตา เออแล้วคุณจะได้ดูทั้งพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็ดูในยามเย็นพระอาทิตย์ตกก็สวย สิ้น เดือนมีนาเท่านั้นใช่ค่ะ ใช่